ท่านผู้ชมครับทีนี้การเฝ้าระวังของเราเนี่ย

ถ้าสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยมันจะเยอะมากขึ้น

วันนี้นะครับกระทรวงกลาโหมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ได้ซ้อมซ้อมนะฮะท่านผู้ชมครับ

เผื่อจะต้องมีเหตุการณ์ที่ตัวเลขเพิ่มขึ้น
ได้ซ้อมแผนรับมือสถานการณ์จริง
หากผู้ป่วยโควิดสิบเก้าขยายวงเพิ่มขึ้น
ในหลัก หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน นะฮะ ค่ะ
กระทรวงกลาโหมกับกระทรวงสาธารณสุข

ซ้อมเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาโดยเป็นการเตรียมความพร้อม
รับสถานการณ์แพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีพลเรือเอกประวิทย์รุจิเทศ
ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระชธาน เก้าศูนย์สี่ วปร.

พลโทคงชีพตันตรวานิสโคศกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ได้เชิญทุกหน่วยงานมาฝึกจำลองสถานการณ์ในครั้งนี้
เพื่อทดสอบแนวทางในการจัดสรรทรัพยากรทางการแพทย์
รับมือโควิดสิบเก้าในภาวะวิกฤต
ซึ่งเป็นการจัดสรรทรัพยากรทางการแพทย์
ตามสถานการณ์จำลองของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบอยู่
ซึ่งเน้นจัดตั้งศูนย์ประสานงานทางการแพทย์

จะได้สามารถรับมือและส่งต่อผู้ป่วย
เข้ารักษาพยาบาลได้ทันท่วงที

นายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ตอนนี้ไม่น่าเรียกว่าแผนจำลองแล้ว
เพราะเราอยู่ในสถานการณ์จริงแล้ว
เป็นสถานการณ์ที่มีผู้ป่วยเพิ่มในแต่ละวันจำนวนมาก
และเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเป็นส่วนใหญ่
ในอนาคตไม่ทราบว่าจะมีเพิ่มมากน้อยแค่ไหน
ดังนั้นทีมงานดูแลด้านสาธารณสุขและอุปกรณ์ต่าง
จึงต้องมีความพร้อม ซึ่งได้แบ่งระดับปฏิบัติการตามเกณฑ์ผู้ป่วยออกเป็นสามระดับนะครับ
ก็คือหนักมาก ต้องใช้ห้องรักษาพิเศษที่ระบบความดันประเมินกันว่าอ่า
ระบบความดันเนี่ยประเมินกันไว้ว่าจะมีร้อยละห้าของผู้ป่วยทั้งหมดนะฮะ
ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะทำการรักษาในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ของรัฐอันนี้คือผู้ป่วยหนักมากนะครับ
สองคือผู้ป่วยที่ต้องดูแลพิเศษ แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องความดันลบ
น่าจะมีประมาณร้อยละสิบห้าจะกระจายไปตามโรงพยาบาลต่าง
สภากาชาติไทยด้วยนะฮะรวมถึงมหาวิทยาลัยแพทย์ทุกแห่งด้วย
แล้วก็สามคือผู้ป่วยที่ไม่หนักมากมีจำนวนมากที่สุดถึงร้อยละแปดสิบ
นี่คือสิ่งที่ต้องวางแผนว่าจะนำไปไว้ที่ไหนอืม
โดยฝ่ายทหารจะเป็นผู้กำหนดโจทย์การฝึกร่วมในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อ
ไปยังโรงพยาบาลสนามที่เตรียมไว้เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อม
ในระดับหนึ่งเท่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เกินขีดความสามารถ
ต้องอาศัยเครือข่ายโรงพยาบาลของกองทัพโรงพยาบาลเอกชนและสร้างโรงพยาบาลสนาม
หากโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพเต็มขีดความสามารถ
จะส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลในเขตปริมณฑลโดยรอบ
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบัน
ไม่ได้แยกผู้ป่วยหนักเบาแต่เมื่อมีผู้ป่วยยืนยันแล้ว
ให้รับเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเลยยังไม่ได้มีการส่งต่อ
ซึ่งการฝึกวันนี้จะมีระบบการส่งต่อหลังจากตรวจพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จำเป็นต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลไหนซึ่งเมื่อกำหนดในแผนวันนี้เสร็จแล้ว
พรุ่งนี้จะดำเนินการเลยยืนยันว่าผู้ป่วยทุกราย
ยังไม่จำเป็นต้องกลับไปกักตัวที่บ้านให้อยู่โรงพยาบาลก่อน
เพื่อไม่ให้ไปสัมผัสผู้อื่น
ป่วยฉุกเฉินทั่วไปว่าไปที่ไหนก็ดูแลที่นั่นนะถ้าเกินขีดความสามารถก็มีระบบ
ส่งต่อมา แล้วก็ในกฎหมายก็บอกว่าถ้าพบว่าเป็นผู้ป่วยต้องรายงานภายในสามชั่วโมง นะ
เพราะฉะนั้นศูนย์ตรงนี้จะรับข้อมูลว่าคนป่วยอยู่ที่ไหน เป็น real time เข้ามาภายใน สาม ชั่วโมงนะครับก็จะเกิดภาพที่บูรณาการทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าเราสื่อสารกับทุกโรงพยาบาลได้หมดครับได้หมดครับไม่น่าจะมีปัญหาเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้มารวมแผนบูรณาการ
ก็อย่างที่คุณหมอพิสิทธิ์บอกนะฮะคือไม่ต้องจำลองไม่ต้องซ้อมแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยตรงไหนที่ทำได้ทำเลยนะฮะ
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าปัจจุบันเตียงยังมีเพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยอยู่นะครับ
ตอนนี้มีผู้ป่วยวิกฤตอยู่เพียงสามราย
ขณะที่มีห้องความดันลบอยู่สามสิบห้องนะฮะ
แต่ถ้าเริ่มมีผู้ป่วยมากเกินกว่าสามสิบรายต่อวัน
ต้องมาปรับเพื่อรับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
โดยได้คาดการณ์ตัวเลขผู้ป่วยไว้ในระดับตั้งแต่ หนึ่งพัน คน สองพัน คน ไปถึง ห้าพัน คน
ว่าถ้าถึงตรงตัวเลขเท่านั้นเท่านั้นจะต้องรับมือกันแบบไหน
คือถ้าจะให้พูดกันตรงนะตอนนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนมากเลย
ที่ออกมาเรียกร้องไปยังรัฐบาลว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องถึงขั้นปิดประเทศ
เหมือนบางประเทศที่เขาทำกันอยู่คือไม่ต้องเข้าไม่ต้องออกแล้วก็เอาให้แบบไม่ต้องแพร่กระจายเรื่องของเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่รัฐบาลบอกว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ปิดประเทศ
แต่เราจะมีมาตรการในการคัดกรองคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างเข้มข้น